พื้นที่เขาบอกว่าฝนตกหนัก
แต่บางพื้นที่ไม่ตกเลย
ทำยังไงดีชาวบ้านบอกอยากได้ฝนบ้างเหมือนกัน
ต้องทำพิธีขอฝนครับ
ขอฝนยังไงปลาเต็มถนน
อันนี้ขอปลาด้วยไหมอะ
เดี๋ยวดูไปเรื่อยให้ดูพิธีการขอฝนแบบนี้
ของชาวบ้านบ้านเสลี่ยมเหนือและเสลี่ยมใต้

แล้วที่นี่อยู่แถวตำบลตำหนักธรรมอำเภอ

ทำอะไรก่อนนี่แมวปลอมนะอย่าตกใจนะ

บางคนบอกไอ้แมวมันสลบนิ่งงั้นแล้ว แมวปลอมแมวปลอม ใช่แล้วครับน้องใบตอง ว่า แมวเดี๋ยวนี้เขาจำลองขึ้นมา ตุ๊กตาใช่ไหมแต่อันนี้มันเหมือนเป็นแมวแบบอะไรอะ มะพร้าวใช่ไหม เป็นพญาแมว เอามะพร้าว เอามะพร้าว
ปั้นแมว อ้าวคุณผู้ชมแล้วก็ต้องฉีดน้ำฉีดน้ำแบบนี้นะ
เพื่อให้เกิดความคือ
ชื้นแบบว่าชุ่มชื้นชุ่มชื้นหัวใจ

แมวที่เอามาเนี่ยเขาบอกว่าต้องตั้งชื่อให้ด้วย
เพื่อความเป็นมงคลมาขอฝนก็ตั้งชื่อแมวว่าน้องสายฝน

ฝนจะได้มีฝนตกทั่วหมู่บ้านไง

แล้วที่นี่ขบวนแห่นี้เขามีลูกเล่น
คุณผู้ชมที่เห็นปลามันดิ้นดุ๊กดุ๋ยเนี่ย
ตามพื้นถนนเนี่ยเขามีการปล่อยปลา ดูแล้วอย่าเพิ่งดราม่านะไม่ได้มาทรมงทรมานมันนะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย ปลาทุกตัวมันยังรอดอยู่นะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จับเนี่ยแล้วก็ไปป อ๋อ เขาก็จับไป

มันพอจะอยู่ได้ในพื้นที่สภาพแวดล้อมแบบนี้

ให้มันชุ่มชำหน่อยมันพออยู่ได้
สุดท้ายก็อยากให้ดูกันเป็นเรื่องของประเพณีแล้วกัน
เป็นภาพที่หาดูได้ยากส่วนใหญ่กัน
ที่เราได้เห็นเรื่องการแห่นางแมวเนี่ย
เป็นประจำอยู่แล้วทุกช่วงของหน้าร้อน
แต่ชาวบ้านที่นี่มีปลาด้วย
มีการปล่อยปลาตรงพื้นถนนแบบนี้ด้วย

คือเหมือนเป็นวิถีว่าถ้าเกิดว่ามีน้ำมา
ปลามันก็จะมาเยอะไงใช่ไหมล่ะ
กุศโลบายอย่างหนึ่งนะคะ